ส่วนเมืองทองยูไนเต็ดนะครับผลงานตอนค่ำก็ถือว่ายอดเยี่ยมมากนะครับได้ดีใจกันทั่วหน้านะครับทั้งผลงานของทีมชาติและสโมสรเพราะว่า
เมืองทองนั้นเล่นด้วยใจนะครับแล้วก็ชนะคาชิมะแอนเลอร์นะครับทีมที่เหนือกว่าได้ในช่วงทดเจ็บแล้วก็ปิดเกมไปเลยครับ เป็นการแข่งขันที่สองนะครับในกลุ่ม E ครับเกมแรกเมืองทองนั้นบุกไปเสมอบริสเบนมานะครับ ศูนย์ศูนย์ ขณะที่ คาชิมะนั้นก็เอาชนะอุลซานฮุนไดมาได้นะครับ เกมนี้เมืองทองนั้นไม่มีธีรศิลป์แดงดานะครับเปิดด้วยฟรีคิกธีราทรครับ
ปั่นลูกนี้หนึ่งศูนย์เลยครับ เป็นจอมสังหารลูกตั้งเตะ ทีมในญี่ปุ่นนะครับก่อนนี้ก็โดนมาแล้วครับ

ปั่นสุดสวยเลยนะครับจังหวะของธีรทร
เล่นเอาแชมป์เจลีกเหนื่อยมากครับแล้วก็มีโอกาสอีกครั้งหนึ่ง
มงคลทศกัยนะครับ ซ้ำลูกนี้ ไปติดครับ
แล้วก็ยิงติดทางกวินนะครับได้โอกาสซ้ำอีกครั้งก็ไปเข้าข้างตาข่ายครับ
อาคาซากิชูเอคินะครับ แล้วในช่วงครึ่งหลังครับ
ตีเสมอได้ครับ หนึ่งหนึ่ง จากเปโดรจูเนียร์ครับ
เป็นช่วงที่เขาก็เริ่มจะบดบี้ทางเมืองทองแต่ว่าเมืองทองก็อาศัยการตั้งหลักนะครับ
สู้ในช่วงหลัง แล้วก็เกือบจะมีจุดเปลี่ยนของเกมครับเสียจุดโทษ
แต่ยิงลูกนี้เฉียวเสาออกไปครับเน้นไปหน่อยครับ ยูมาซูซูกิครับ
โดนอดิศรพรมรักนะครับ ทำฟาวในเขตโทษ
ทำท่าว่าจะแบ่งแต้มนะครับเสมอ หนึ่งหนึ่ง แต่ว่าจังหวะลุยขึ้นมาของเมืองทองครับ
วิ่งโอเวอร์แลปทิสตองโดถึงเส้นหลังผ่านปัดเข้าทางซิสโก้
โอ้โหเน้นเลยครับวางเท้าลูกนี้ ปิดเกมเลยครับชนะ สองหนึ่ง นะครับช่วงทดเจ็บ

ชนะ สองหนึ่ง เป็นสามคะแนนเกมแรกนะครับ
พร้อมกับขึ้นนำเป็นจ่าฝูงขณะเดียวกัน

เปิดบ้านเจอกับบิสเบนโรครับผลอีกคู่ในกลุ่มเดียวกันนะครับอุนซานนั้นเอาชนะบิสเบนไปถึง